หลังเกิดเหตุการณ์เรื่องของคลิปแห่งการวิพากษ์วิจารณ์
นะครับกรณีสิบตำรวจตรีขอตรวจใบขับขี่ชายที่อ้างตัวเป็นอธิบดีผู้พิพากษาศาลแล้วไม่ยอมให้ตรวจนะครับ
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นขณะขับรถผ่านจุดตรวจในพื้นที่อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ชายคนนี้อ้างตัวว่าเป็นเพื่อนกับผู้กำกับชื่อโชคนะครับ
ทำให้เพียงชั่วข้ามคืนโลกโซเชียล
ต่างนำวลีนี้มาล้อเลียนกันอย่างแพร่หลายนะครับ
คำว่าผมเพื่อนโชค ติดตามจากรายงานครับ

ครับครับครับครับ อืม

ดูขับขี่ครับผมไม่ได้จากคนรถอะไรนะ
ได้ไหม ไปได้ไหม โอเคไป

วลีผมเพื่อนโชคก็ถูกพูดถึงในโลกโซเชียลอย่างแพร่หลาย

เพื่อป้องกันการถูกจับใบขับขี่
เช่นเดียวกันกับชายคนนี้ที่ได้ทำคลิปล้อเลียน
พร้อมมีป้ายข้อความผมเพื่อนโชคแขวนคอ
ยืนข้างรถบิ๊กไบท์พร้อมกล่าวเป็นภาษาใต้ว่า
ผมมีเพื่อนชื่อโชคนะครับ อย่าจับนะครับ
เพราะเพื่อนผมที่ชื่อโชคใหญ่มาก
อย่าจับนะครับนี่ผมแสดงตัวแล้ว
เพราะฉะนั้นไม่ต้องถามนะครับว่าผมเป็นใคร

ซึ่งเหตุการณ์นี้ได้สร้างสีสันบนโลกโซเชียลได้เป็นอย่างมาก
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปทำให้เกิดกระแสข่าว

จนทำให้ในวันนี้พลตำรวจโทพงวุฒิพงศรี
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปด
สั่งการให้ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช
นำพันธุ์ตำรวจเอกโชคดีรักวัฒนพงศ์ผู้กำกับการ
และสิบตำรวจตรีเอกพลจุ้ยสองแก้ว
ตำรวจจราจรที่ปฏิบัติหน้าที่ขอตรวจดูใบขับขี่
เดินทางเข้าพบที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคแปดจังหวัดภูเก็ต
เพื่อสอบถามถึงรายละเอียดที่เกิดขึ้น
โดยระบุว่าได้สั่งการให้ตำรวจภูทรนครศรีธรรมราช
ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบเรื่องนี้แล้ว
โดยให้รายงานผลให้ทราบภายในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้
โดยในส่วนของตำรวจจราจรสภ.ทุ่งใหญ่ที่ถูกสั่งย้ายหน้าที่
ตอนนี้ให้กลับไปทำหน้าที่ในตำแหน่งเดิมแล้ว
ส่วนพันตำรวจเอกโชคดีเบื้องต้นยังไม่มีคำสั่งย้ายออกนอกพื้นที่
ซึ่งการจะสั่งย้ายข้าราชการนั้นจะต้องมีเหตุผลที่เพียงพอ
โดยในรายละเอียดเรื่องนี้จะต้องตรวจสอบให้รอบคอบ
เพราะกระทบกับการทำงานของหลายหน่วยงาน

ทีมข่าวได้โทรศัพท์ถึงนายไกรรัฐวีรพัฒนาสุวรรณ
อธิบดีผู้พิพากษาสารอาญา
คดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค แปด
เพื่อสอบถามถึงกระแสข่าวที่เกิดขึ้น
ซึ่งก็ได้รับคำตอบเพียงสั้นเท่านั้น
ฮัลโหลสวัสดีค่ะท่านอธิบดีใช่ไหมคะ ค่ะหนูจากไทยรัฐ ครับ
ทีวีนะคะพี่ ค่ะพอดีว่าอยากจะขอ ทำไมอะ

ไหมคะว่ามันเกิดความเข้าใจผิดส่วนไหนกัน

ดับล่างเขาก็รายงานไปก็ได้จริง
ไม่ใช่ไม่มีเรื่องนี้มันไม่มีอะไร
ว่าเขาเขาคิดว่าผมผู้ษาปลอม ก็ จะว่าเป็นพวกษาจริงเปล่าอื มค่ะ
ค่นั้นเรื่องมันบานปลายจริงๆผมไม่มีอะไรกัน อืมอ๋อแต่หมายถึงว่าตรงเหตุการณ์เนี่ยไม่ได้มีการทะเลาะหรือไม่ได้มีการอะไรกันใช่ไหมคะ
ไม่มีไม่มีผมบอกว่าผมไม่คุยกับเขา

ความเห็นไม่ตรงกันผมก็บอกผมขอคุยหัวหน้าชุด
ผมก็ตามคลิปอะไรแต่ว่าคลิปก่อนที่ว่าคุยกับเขาไม่มี

เอ่อท่านคะทางต้นสังกัดท่านได้มีการว่ายังไง

แต่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็อาจจะต้องมีอีกมาอาจจะมาถามอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ไม่ต้องไม่ต้อง อืมโอเค

ค่ะท่านค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ

จนถึงขณะนี้แม้ว่าทางต้นสังกัดของบุคคลที่อยู่ในคลิป

ชี้แจงข้อกังขาให้กับสังคม
แต่นายปรเมฆอินทรชุมนุม
รองอธิบดีอายการสำนักงานชี้ขาดคดี
สำนักงานอายการสูงสุดเชื่อว่า
ทางสำนักงานศาลไม่ได้นิ่งนอนใจอย่างแน่นอน
แต่ตามระบบจะมีการพิจารณากันอย่างเงียบ
เมื่อทราบผลการตัดสินที่ชัดเจน

จะมีการลงโทษที่รุนแรงอยู่แล้ว
เพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นและไม่ให้เอาเป็นเยี่ยงอย่าง
คือของศาลเนี่ยถ้าเราตามข่าวของศาล

หลายครั้งเนี่ย ผลออกมาเนี่ยค่อนข้างแรงนะครับค่อนข้างแรง
เราไปดูเถอะหลายๆเรื่อง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย
แต่ว่าศาลเนี่ยเขาจะทำแบบเงียบ

อันหนึ่งก็คือ เคารพสิทธิของของของผู้กระทำนะครับ
แต่ผลของการลงโทษเนี่ยค่อนข้างรุนแรงรุนแรง
แล้วเขาอาจจะแถลงก็ต่อเมื่อ

ถือเป็นบทเรียนให้กับวงการกระบวนการยุติธรรมเป็นอย่างมาก
เพราะไม่ว่าจะตุลาการหรือตำรวจผู้ปฏิบัติ
ก็ย่อมมีกระบวนการที่จะต้องช่วยเหลือ
พึ่งพากันและกันในการปฏิบัติหน้าที่
แต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของความเหมาะสม
โดยรองอธิบดีอายการสำนักงานชี้ขาด
คดีสำนักงานอายการสูงสุดระบุว่า

ไม่อยากให้ตัดสินไปถึงภาพรวมของกระบวนการยุติธรรม

ไม่มีผลต่อการพิจารณาคดีต่างๆได้ ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน